พระประแดงสมุทรปราการเมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านแตกตื่นตกใจ
เพราะว่ามีเสียงดังคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วเปลวไฟที่มันลุกวาบขึ้นมาเนี่ยสูงประมาณตึกเกือบสามชั้นนะฮะ

แล้วพอไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ย

และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะฉีดน้ำเพื่อจะสกัดไฟ

พอฉีดน้ำปรากฏว่าไอ้เจ้าควันเอ่ยไฟเอ่ย
มันทำปฏิกิริยามีบางช่วงมันลุกวาบลุกวาบขึ้นมาอีกฮะ

โชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเป็นอะไร

จุดนี้คือบริเวณป่ารกร้างครับเนื้อที่สักสองไร่
ไปเจอเศษชิ้นส่วนวัตถุประหลาดครับ
เป็นวัตถุที่เป็นเหมือนกับก้อนสีขาว

มันมาจากถังขนาดป้อมหน่อย
เป็นถังที่ลักษณะเหมือนกับบุกด้วยกระดาษ

ยังไม่รู้นะครับว่าสารข้างในมันคือสารอะไร
แต่พอมีรถแบ็คโฮลเขาไปเกลี่ย

มันก็เกิดควันแบบนี้แล้วก็ไฟลุกวาบขึ้นมา
คนตกใจฮะเสียงดังคล้ายระเบิด

แล้วสมุทรปราการถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวอย่างต่อเนื่อง
วันดีคืนดีก็จะมีข่าวลักษณะแบบนี้

เราไปคุยกับคุณอัธนัยอายุหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด ปีครับ
เช่าพื้นที่แห่งนี้เตรียมจะเปิดร้านอาหาร
เขาบอกว่าเห็นว่าเป็นวัตถุสีขาว
เป็นผงอยู่ในถังกระดาษ
ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเคลียร์ปรับพื้นที่หน่อย
เอาแบ็คโฮลมาขุดมายกขึ้น
จังหวะที่ฟันแบ็คโฮลมันลงไปแตะและยกขึ้นมา
จู่มันก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดแล้วก็ไฟลุกวาบ
แต่โชคดีนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ไม่ทำให้ใครบาดเจ็บและไม่มีใครเสียชีวิต
แล้วไอ้รังต่างถังต่างนี่มาจากไหน
ก็บอกว่ามีเป็นสิบกว่าลูกนะคาดว่าคงจะเป็นของเก่า
มีใครแอบเอามาทิ้งหรือเอามาฝังดินกลบไว้ตรงนี้
หรือไม่อย่างไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม
ถึงที่มาที่ไปเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า